กลับมาติดตามชมข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อ
คุณผู้ชมฮะมีอาจารย์โรงเรียนเทคนิคกราศิลป์นะฮะ
ได้มีการอัดคลิปโวยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดมอเตอร์ไซค์ของลูกศิษย์ไป
ขณะที่ลูกศิษย์ขี่มาที่สถาบัน
โดยบอกว่าตำรวจเนี่ยโอ้โหไม่เห็นใจกันเลย
ทั้งที่เป็นยุคโควิดอาจารย์ก็ต้องไปช่วยนะฮะ
ไปช่วยควักเงินสามร้อยบาทในการถ่ายรถมอเตอร์ไซค์
ให้กับลูกศิษย์เพราะลูกศิษย์ไม่มีเงินนะครับ

การที่คุณตำรวจนะครับมายึดรถลูกศิษย์ผม
ในขณะที่เขารีบเข้ามาเรียนเข้ามาทำกิจกรรม
แต่นะครับมายึดรถข้อหารของการยึดรถนั้น
ควบคุมดูแลทำไมไม่ออกใบสั่งให้
แต่เนี่ย มายึดรถเขาแล้วเขาทำไงกันลูกศิษย์ลูกหา ทำไมครับ
เดินกลับแล้วครับเป็นคุณคุณมีความรู้สึกอย่างไร
ฝากด้วยครับในยุคโควิดอย่างนี้
อะไรที่มันอรุมอร่วยได้ ต้องดูแลช่วยกัน
อะไรที่มันตักเตือนได้ช่วยกันด้วยกฎหมายดีอยู่แล้ว
แต่นะครับใช้ให้มันถูกต้องฝากด้วยนะครับ

แล้วก็เพจนักรบด่านเถื่อนของเกรียงไกรไทยอ่อน
นำคลิปมาแชร์ไว้ในหน้าเพจนะครับ

สรุปให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ก็สรุปว่าลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านนี้เนี่ย
คนขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน

พอเจอด่านตำรวจทางตำรวจก็ต้องปรับแล้วฮะ
ต้องปรับเด็กทั้งสองคนสามร้อยบาท

ตำรวจก็ยึดรถไปโรงพัก
จากนั้นนักเรียนก็เลยมาหาอาจารย์ให้ช่วยหน่อย
อาจารย์ช่วยหน่อยฮะจ่ายค่าปรับให้หน่อย

ที่ไม่อรุมอร่วยในช่วงโควิดแบบนี้
แล้วก็ไม่ควรยึดรถให้นักเรียนต้องเดินมาโรงเรียนแบบนี้
อาจารย์ก็เลยต้องจ่ายเงินค่าปรับไปสามร้อยบาท

โดยบอกกับลูกศิษย์บอกว่าเมื่อเรียนจบทำงานแล้ว

แต่นี่เสียงแตกเหมือนกันนะในโลกโซเชียลนะฮะ
ก็บางคนก็บอกโอ้โหมันก็ต้องเป็นไปตาม
นี่แหละฮะข้อบทกฎหมายนะครับ
เพราะว่าลูกศิษย์อาจารย์ไม่ยอมสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็รถที่ออกมาใหม่ยังไม่มีป้ายเลย

แต่บางคนก็บอกเออตำรวจก็แค่ตักเตือนก่อนได้ไหม
นะฮะแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ